เบรกนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าพูดถึงเรื่องนี้หน่อยละกันต้องแวะจริง
เพราะว่าช่วงนี้คนบันเทิงหลายคนนะคะออกมาส่งเสียงค่ะ
ถึงนโยบายที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี่แหละ
โดยเฉพาะเรื่องของวัคซีน
พี่แจ๊คเชอรี่จ๊ะตอนนี้มีการถกเถียง
เสียงแตกไปหลายเสียงเลยคุณผู้ชมค่ะ
ว่ายังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงค่ะ
อย่างดาราสาวเซ็กซี่คุณเมพิชชนาธิ์คนนี้
เธอก็ขอโพสต์ไว้นะคะถึงนโยบายการปรับแผนฉีดวัคซีนค่ะ
หลังมีประกาศให้ยกเลิกการฉีดวัคซีน
สาวเมย์เนี่ยเธอก็ตั้งใจนะคะ
คำถามค่ะก็มีคำถามเหมือนกันผ่านแคปชั่นตัวเองไว้นะคะว่า
เขายกเลิกแล้วอะพร้อมติดแฮชแท็กแสบไว้ว่า
แฮชแท็กก็ว่าจะไม่ด่า

ซึ่งก็มีเหล่าคนติดตามนะคะเข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ของเธอเนี่ย

รวมถึงพี่น้องในวงการบันเทิง
สาวปันสุพัตตามาคอมเมนต์ว่า
แล้วก็ฝากเป้ยปานวาดเดี๋ยวดูไปเลยนะคะ
เขาแสดงอารมณ์ว่าเฮ้อ แบบนี้เลยนะคะ
อันนี้มันก็หลากหลายความหมายเหมือนกันนะคะ
ขณะที่นะคะคุณอ๊อฟปองศักดิ์ค่ะนะคะ
แสดงความคิดเห็นนะคะถึงกระแสข่าวที่กลุ่มทหารบินไปที่อเมริกานะคะ
ตัวเลยอาจจะเดายากว่าหมายถึงอะไรคุณผู้ชม

จากนี้นะคะเจ้าตัวก็ยังได้โพสต์ถึงกรณีที่ตรวจโควิดนะคะ
โดยบอกว่าเจ้าตัวซื้อที่ตรวจนี้กลับมาจากเยอรมันค่ะ

จะเป็นลม ใช่จะเป็นลมเลยคุณผู้ชม

ก็เห็นมีการแชร์อยู่เยอะเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ

ก็ต้องช่วยเหลือกันเองอาจจะสื่อความหมายแบบนั้นหรือเปล่านะคะ

คุณอาร์ตพระสุทธิ์นะคะที่มีหัวใจทำงาน

ก็ได้โพสต์เสนอแนวทางในช่วงที่ล็อกดาวน์ไว้ว่า

ผมขอเป็นกระบอกเสียงแทนเลยนะ

ถ้าหยุดต้นควรหยุดดอกเบี้ยด้วย อันนี้เห็นด้วยเออนะคะเพราะทุกคนตอนนี้อันนี้หลายคนบ่น
รายรับเนี่ยเป็นศูนย์

จะเอาที่ไหนไปจ่ายหนี้ก็ว่ากันตรงนะคุณผู้ชม